ไปดูอีกหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับการปลุกเสกท้าเวสสุวรรณนะคะ
พิธีนี้นะตอนทำพิธีคนที่มาร่วมพิธีมีอาการแปลกเกิดขึ้น
คุณผู้ชมเป็นยังไงอะไรกันบ้างไปดูเลย
เกิดขึ้นตามดู
นี่ค่ะนี่คือพิธีปลุกเสกท้าเวชสุวรรณที่วัดบางชันเขตคันนายาว
กรุงเทพคนร่วมพิธีเนี่ยเขาที่มาที่วัดนะเขาจะใส่เสื้อสีแดง
กันแล้วก็จะมีถูกเจิมหน้าผากเพราะว่าเขาทำพิธีปลุกเสก
พอหลังจากนั้นเนี่ยหลายคนมีอาการแปลกท่าทางเขาคล้ายกับอะไรคุณว่า
เหมือนกับว่าคล้ายกับยักษ์ ใช่เขาบอกว่าหลายคนมีท่าทางคล้ายกับยักษ์
ว่ากันว่าเป็นท่าทางเหมือนรูปปั้นท้าเวสวรรณตอนถือกระบองเห็นไหมคะ
ถือกระบองแล้วก็ร้องแล้วก็กระทืบเท้าก็มีค่ะ
คนที่เชื่อและศรัทธาเขาบอกว่าบารมีครูเนี่ยแรงแต่มันก็เป็นเรื่องราวพิธีกรรมความเชื่อความเข้มขลังอะไรแบบนี้เนาะคุณผู้ชม
ส่วนเรื่องราวของยักษ์ท้าเวชสุวรรณแห่งวัดบางชันเนี่ยที่มีขึ้นเนี่ย
พระอาจารย์กฤษณะท่านฝันว่ามียักษ์องค์สีแดงมาพูดด้วยน้ำเสียงโบราณดังกังวานเลยว่า
พระคุณเจ้าข้าชื่อเวสสุวรรณข้าขอมาอยู่ที่วัดแห่งนี้ด้วย
หลังจากนั้นพระอาจารย์สะดุ้งตื่นพร้อมอธิษฐานว่าถ้ามีบุญบารมี
ขอให้ได้พบเจอกับยักษ์ตนนี้แล้วนำพามาสร้างความเจริญแก่วัดบางชันด้วยเถิน
แล้วก็มีโอกาสพบเจอรูปปั้นท้าเวสสุวรรณ
ก็เลยได้มีการอัญเชิญมาตั้งเอาไว้ที่วัดบางชันแห่งนี้ก็เลยหลังจากนั้นทำให้วัดบางชันเองเนี่ย
ก็มีชื่อเสียงโด่งดังสำหรับคนที่จะมากราบไหว้ท้าเวสสุวรรณในกรุงเทพเนี่ย
ก็จะต้องนึกถึงวัดบางชันนี่แหละนะคะแต่ก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
คุณผู้ชมเขาว่ากันว่าใครที่บูชาทาเวสุวรรณห้อยเหรียญท้าเวสุวรรณหรืออะไรต่างเนี่ยค่ะ
จะบังเกิดเรื่องของโชคลาภบารมีความร่ำรวยเงินทองเพราะว่าหลายหลายคน
ถ้าเกิดค้าขายเขาก็จะไปขอท้าเวสวรรณให้ขายดีมีเงินมีทองเพราะเขาเชื่อว่า
ท้าเวสุวรรณคือผู้ที่ปกปักรักษาขุมทรัพย์เรียกได้ว่าแบบ
รวยมากรวยขนาดไหนเปรียบได้กับท้าเวสสุวรรณ ที่สุดแล้วไม่มีใครเกินนี้แหละ
ใช่ยังไงก็ไปค่ะขอบคุณติ๊กต๊อกของคุณท่านนี้ด้วยนะคะ
วัดนี้เยอะมากเลย ไปมาเมื่อประมาณสองสามสัปดาห์ก่อน คุณไปตอนไหนคะ
ตอนนี้ฉันชวนคุณไม่ไปเหรอคะ อ๋อค่ะ ไปก็ไปตลอด ไปอยู่หน้าวัดนั่นเอง
เยอะมากอะไรเยอะ อะไรเยอะ เยอะ ลอตเตอรี่เต็มไปหมดเลย
ใช่แล้วจริงตรงนั้นมีแบบว่าคนไปเยอะมากแล้วเขาจะมีโรงทานด้วยนะ
วันเขาจะมีการตั้ง โรงทานด้วยใครมีโอกาสอยู่แถวนั้นหรือว่าอยากจะไปใกล้ๆในกรุงเทพก็แวะไปได้นะคะวัด บางชันนะ โอ้ ค่ะ ดีค่ะ